ดูต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ

ก่อนหน้านี้ยังพอได้เห็นรูปคู่กับไฮโซโพกบ้าง

แต่มาคราวนี้รูปคู่ก็ไม่มี
แถมอันฟอลโลกันอีกด้วย

บอกว่าช่วงนี้เนี่ยแม่อ้ำไม่ค่อยโพสต์โมเมนต์หวานเลย
ล่าสุดเขามีการอ้างอิงว่า
งานนี้ตอกย้ำความสงสัยของใครหลายต่อหลายคน
ตกลงว่าคู่นี้เกิดอะไรกันขึ้น

อนอะไรกันหรือเปล่านะคะแฟนคลับส่วนใหญ่ก็คาดเดากันไปต่างนานาค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ครั้งนี้ก็อย่างที่บอกแหละ
อยากให้เป็นแค่เรื่องงอนกันเล็กน้อยนะคะตามภาษาคนรัก
หรือขอให้เป็นแค่เหตุการณ์มือลั่นอย่าถึงขั้นเลิกรากันไปเลยนะคะ
งานนี้รอติดตามกันต่อไปแล้วกันว่า
เพราะว่าครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว

งอนแล้วก็กลับมาคืนดีกันหวานเหมือนเดิมนะคะ